เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะฤดูแห่งความชุ่มฉ่ำของสายฝนมาถึงแล้วค่ะ
หลายครัวเรือนมีการเตรียมรับมือไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากหรือว่าการกักเก็บน้ำฝนเพื่อใช้ในฤดูแล้ง
โดยคำนึงถึงมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อการอนุรักษ์น้ำอย่างเป็นหลักในการกักเก็บน้ำฝนด้วยนะคะ
การกักเก็บน้ำฝนค่ะสามารถนำภาชนะมากักเก็บได้ง่ายๆ เช่นถังโอ่งหรือว่าจะเป็นตัวผิวดินต่างๆ ใต้ดินต่างๆ
ตามความต้องการของการใช้ประโยชน์จากแหล่งกักเก็บน้ำฝนที่สร้างขึ้นนะคะ
เริ่มต้นด้วยวิธีง่ายๆ คือการกักเก็บน้ำฝนจากหลังคาค่ะ มีการใช้รางน้ำในการต่อกับชายคา
จากนั้นก็มีการต่อรางน้ำไปยังภาชนะในการรองรับน้ำฝน หรือว่าหากบ้านใดมีการปลูกผักปลูกต้นไม้ต่างๆนะคะ
ก็สามารถที่จะวางภาชนะไว้กลางแจ้งได้หลายๆใบแล้วมีการต่อท่อทางเดินน้ำฝนไปยังแปลงปลูกผักได้โดยตรงค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีพื้นที่เป็นบริเวณกว้างคุณผู้ชมสามารถเก็บน้ำฝนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ง่ายๆ
ด้วยการกักเก็บน้ำฝนแบบสระด้วยการขุดสระที่มีขนาดพื้นที่หนึ่งไร่ขุดลึกไปราว สี่ถึงห้า เมตร
แล้วก็มีความลาดเอียงสัก สี่สิบห้า องศานะคะ
ส่วนบริเวณโดยรอบสระนั้นก็มีการปลูกย่าแฝกเอาไว้

วิธีการนี้นอกจากจะเป็นการกักเก็บน้ำฝน

ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำได้อีกด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วการกักเก็บน้ำฝนในฤดูฝนนี้
ไม่ว่าจะกักเก็บน้ำฝนด้วยวิธีไหน
ก็ล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์น้ำค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมนะคะที่จะตรวจดูคุณภาพน้ำ
กักเก็บไว้ก่อนนำมาใช้ทุกครั้งด้วย
เพื่อความปลอดภัยในการใช้น้ำ
และก็เพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ